คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องของรอปภรุ่นพี่รุ่นน้อง

แต่ความเมามันคงเป็นเหตุด้วยหรือเปล่า
บวกกับอีกฝ่ายนึงก็โอ้อวดว่า

อีกฝ่ายรปภรุ่นพี่ฟังแล้วมันไม่เข้าหูอะเอามีดแทงซะเลยค่ะ
พากันกลับบ้าน เออ คือมึงที่ใส่กูคือกันล่ะ กูอะไม่ใจ ไม่ไง มึงใจวะ มึงไงเท่าไหร่ เอาละ มึงแย่ พี่ ทำไมมึงเป็นผู้มัน พากันกลับบ้านพากันกลับบ้าน
กูอยู่กับผู้ใด ไอ้หูอยู่ว่าตัวอยู่ระดับพุละ แม่นครับ กูอยู่กับเสียไอ้
คุณผู้ชมคุณคิงลองฟังเสียงตอนที่เขาทะเลาะกัน
คุณว่าเสียงเขาอู้อี้อู้อี้กันทั้งคู่ไหม

อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับเป็นคนถ่ายคลิป

มึงเจ๋งเหรอวะไม่เจ๋งมึงใหญ่ขนาดไหน
เอายังไงกูไม่กลัวเถียงกันจนกลายเป็นเรื่องนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นรอปภสองคนค่ะมีปากเสียงกัน
สุดท้ายมีคนหนึ่งเจ็บเลยค่ะสองทุ่มคืนที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุบอกมีคนแทงกันค่ะอยู่ที่หน้าป้อมยามที่สำนักงานสรรพากรร้อยเอ็ดค่ะ
ไปถึงคนเจ็บถูกแทงค่ะที่หน้าท้องตรงบริเวณใต้สะดือ
คนเจ็บก็คือนายสุรสิงห์อายุสี่สิบแปดปี
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่เร่งห้ามเลือดเลยนะคะแล้วส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
ตัวคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นรปภรุ่นพี่ทำงานอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
คือนายสุรจิตคำมุกดาอายุห้าสิบสองปี
รอปภอีกคนนึงเนี่ยเขาคือคนเห็นเหตุการณ์ชื่อนายพายับอายุห้าสิบปีเล่าแบบนี้บอก
ตอนนั้นเข้าเวรอยู่ตรงประตูด้านหลังของสำนักงาน
ได้ยินว่ามีคนทะเลาะกันก็เลยเดินมาดูค่ะ
ดันมาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้เลย
นายสุรจิตคนก่อเหตุมีปากเสียงกับคนเจ็บนายสุรสิงห์ค่ะ
ทะเลาะกันพยายามเข้าไปห้ามแต่ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แล้วพยายามตะโกนบอกอ้าวแยกย้ายกันกลับแยกย้ายกันกลับ
แต่ทั้งคู่ก็ไม่ยอมหยุดสุดท้ายเลยตัดสินใจเอาอย่างนี้
โทรแจ้งไปที่หัวหน้างานแล้วกันจะได้ช่วยมาห้ามปรามกัน
อยู่อยู่นายสุรจิตคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
พุ่งไปหานายสุรสิงห์ชักมีดแทงเลย
อีกฝ่ายล้มฟุบลงไปกองกับพื้นแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จักได้ว่ามันมีเรื่อง
หยังกัน ผมก็ไปอยู่ข้างหลัง
บ้าน บ้านนี้พ่อท่าน
เนี่ยเขาบอกว่ามีพูดด้วยนะบอกอยากสองสั่งสอนมันอะไรลักษณะนี้แต่ตัวเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์พี่รปภคนนี้บอกว่าแต่ผมไม่รู้จริงๆนะว่าต้นเหตุเขามีเรื่องอะไรกันนะนะ ทีนี้ตอนสามทุ่มยี่สิบห้าคุณผู้ชมคะหลังจากเกิดเหตุไปแล้วตำรวจไปจับตัวนายสุรจิตเอาไว้ได้ที่หน้าร้านข้าวมันไก่แห่งหนึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงป้อมตรงนั้นไม่ได้ไกลเลยนะสักประมาณสามร้อยเมตรมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินถือ
ดเข้ามาแล้ววางมีดเอาไว้ด้วยนะที่บริเวณเก้าอี้ม้าหินจริงๆอะในคลิปมีผู้ชายคนนั่งอยู่แต่คุณผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคน นี้ไม่ได้เกี่ยวกับการก่อเหตุแทงนะคะแต่เผอิญว่าเขาอยู่ในกล้องวงจรปิดตรงนี้ไม่กี่นาทีรถตำรวจขับตามเข้ามาเลยค่ะแล้วก็ควบคุมตัวตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้มีอาวุธมีดปลายแหลมที่เขาใช้ก่ครับอเหตุด้วยนะคะสุรจิตบอกว่าอะไรเขาให้การแบบนี้บอกตัวเขาว่าเข้าเวรเฝ้ายามตอนสี่โมงเย็นก็ไปนั่งดื่มกับเนี่ยรอ
เหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจอกับนายแบงค์ค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานอีกคน ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าปกติรปภทั้งสองคนเนี่ยที่มีเรื่องกันก็ทำงานดีนะ
เป็นคนอ่อนน้อมแต่เวลากินเหล้าขึ้นมาโอ้โห
โดยเฉพาะตัวคนก่อเหตุเคยโอ้อวดแบบนี้ว่า

ใครที่มาทีหลังเป็นรุ่นน้องต้องเชื่อฟังเขา
แต่ตัวคนเจ็บสุรสิงห์ชอบไปนั่งดื่มกินด้วยกันหลังเลิกงาน
เอาจริงๆไปด้วยกันก็สนิทกันแต่พอเมาแล้วก็มีปากเสียงกันตลอด
ปมปัญหาก่อนหน้าคือมีเจ้าหน้าที่เอาขนมมาฝากไว้ให้กับตัวคนก่อเหตุที่ป้อมยาม
แต่ตัวคนเจ็บมาขโมยไปกินหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีปากเสียงกันมาตลอด
แต่ก็ไม่เคยเห็นเขาลงไม้ลงมือกันนะจนกระทั่งมาเกิดเหตุแทงกันนี่แหละก็ตกใจมากนะคะ
ทางด้านน้องสาวภรรยาของคนก่อเหตุนางจันทิราค่ะ
บอกแบบนี้บอกว่าเมื่อวานตอนหกโมงเย็นไปหาพี่เขยค่ะก็คือสุรจิตที่ป้อมยาม
ก็เห็นพี่เขยกับคนเจ็บตอนนั้นยังคุยกันอยู่ดีก็งงอยู่นะ
พอสองทุ่มยี่สิบนาทีได้ค่ะพี่เขยกลับมาที่บ้านแล้วบอกว่าเนี่ยเอามีดแทงไอ้สุรสิงห์มาแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้พาเธออยากให้เธอพากลับไปดูหน่อยว่าสุรสิงห์คนเจ็บเป็นอะไรมากหรือเปล่า
เธอก็เลยขี่รถพาพี่เขยซ้อนท้ายไปจุดเกิดเหตุ แต่ระหว่างทางพี่เขยบอกว่าจอดจอดจอดจอด
จอดรถก่อนให้รออยู่หน้าร้านข้าวมันไก่เธอก็เลยไปที่เกิดเหตุแทน
พอไปถึงก็รู้แต่ว่ากู้ภัยเอาคนเจ็บเนี่ยส่งโรงพยาบาลไปแล้ว เธอก็เลยต้องไปให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
พี่เขยเธอนั่นแหละเป็นคนแทงแล้วก็นั่งรออยู่ตรงบริเวณตลาดหนองแคนนั่นแหละค่ะ
จนตำรวจตามไปจับตัวมาได้ค่ะ กินเหล้าแกจะเป็นคนที่นิสัยดีแกจะเป็นคนเงียบๆเฉย ๆไม่มีอะไรเลยถ้าได้ทานเหล้าลงไปแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึง ไม่มี ไม่มีอะไร แต่ยืนยันว่าแกก็คงไม่มีเจตนาจะ
แทงเขาแล้วนะคะแน่นอนว่าสุรจิตรอพอรุ่นพี่ก็ถูกข้อหาทำร้ายผู้อื่นพกพาอาวุธเข้าไปอีกอะค่ะ
ก็ถูกดำเนินคดีกันไปค่ะ